พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
พระราชทานอาชีพให้กับประสบกนิกรชาวไทยมากมายนะครับ
รวมทั้งอาชีพเลี้ยงโคนมพระราชทาน
ที่ก็ได้ทำให้เกษตรกรมีกินมีใช้ลืมตาอ้าปากได้
แล้วก็ทำให้คนไทยมีนมสดบริโภคในประเทศด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ทุกเช้ามืดสวัสดิ์สมรักจะลุกขึ้นมาให้อาหารโคนม
เพราะโคทุกตัวคือชีวิตและหัวใจที่สร้างให้เขามีอาชีพ
สามารถลืมตาอ้าปากได้มาจนถึงทุกวันนี้
สวัสดิ์เคยอาศัยในหมู่บ้านที่ห่างไกลไม่มีอาชีพติดตัว
ค่อยก่อร่างสร้างตัวจนเป็นเจ้าของ
พงศวัสดิ์ฟาร์ม ฟาร์มโคนมที่ตั้งอยู่ในอำเภอมวกเหล็ก

เมื่อ สี่สิบ ปีที่ผ่านมา เขาตัดสินใจมาสมัครเป็นนักเรียนฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก
เพราะเห็นว่าพี่ชายที่มาเป็นนักเรียนฟาร์มก่อนหน้านี้
มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีที่ดินเป็นของตัวเอง
มีบ้านอยู่และมีวัวเป็นของตัวเอง
แรกๆยุค รุ่นที่สี่เขามาอยู่ก่อนแล้ว
พอ ฝึกผ่านหลักสูตรเก่งแล้ว
รัฐบาลเขาจะสนับสนุนให้วัวห้าตัว
แล้วก็มีบ้านให้บ้านหนึ่งหลัง

อยู่บ้านเราเนี่ยทำให้ตายมันก็ไม่มีที่

ที่เขาสนับสนุนให้คนเลี้ยงวัว
เพื่อจะให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจ
ให้มีน้ำนมบริโภคในประเทศ
เมื่อก่อนอาชีพเลี้ยงโคนมเป็นอาชีพใหม่

เพราะโคนมที่นำมาเลี้ยงมาจากเมืองนอก

เพื่อเข้าอบรมหลักสูตรการเลี้ยงโคนมที่ถูกต้อง
ตามพระราชปนิษฐานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
หวังให้คนไทยได้บริโภคอาหารที่มีคุณค่า
และช่วยให้เกษตรกรไทยมีอาชีพที่มั่นคง
คือจริงอาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่ ในหลวงท่านให้มาจริง
เพราะว่าไม่มีใครคิดหรอกว่าวัวที่จะเลี้ยงในประเทศไทยได้
สวัสดิ์มีโอกาสได้รับพระราชทานที่ดิน
สำหรับการเลี้ยงโคนมตามที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก
แต่เขาเลือกที่จะสละสิทธิ์
และธุรกันดาล จึงหันไปเป็นนักพัฒนาส่งเสริมเรื่องการผสมเทียม
ที่องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย

เพื่อเป็นวิทยาธารให้กับเกษตรกรลายอื่น
หลังจากที่เราอายุมากขึ้น
พอเป็นนักส่งเสริมพอมีอายุมากขึ้น
เราก็ต้องเตรียมตัวของเราละ

แต่ตอนนี้เราต้องมา ทำยังไงก็ได้

เราก็ต้องมาเก็บรายได้จากมันทุกอย่าง
ฟาร์มของสวัสดิ์เริ่มจากเลี้ยงวัวสามตัว
พร้อมกับคอกวัวที่สร้างจากโครงเหล็กมือสอง
เมื่อเขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น

ปรุงฟาร์มให้มีมาตรฐานมากขึ้น

ถ้าถ้าทำให้ถูกหลักถูกวิธีการ

เราต้องต้องใส่ใจมันนิดนึงให้วิชาการเข้าไป
ตอนนี้คนที่เขาซื้อนมบริโภค
เขาก็ต้องการนมที่มีคุณค่าทางอาหาร